คุณผู้ชมครับภาคใต้ช่วงนี้ยังมีคำเตือนอยู่นะครับ
เพราะว่ามรสุมตะวันออกเชียงเหนือยังคงพัดปก
คลุมบริเวณอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามันนะครับ
ทำให้ภาคใต้ยังมีฝนบางแห่ง

เพราะว่าเรือประมงขนาดเล็กออกเรือหาปลา

เป็นคลิปนาทีชีวิตของชาวประมงชายฝั่ง

โชคดีเพื่อนเรือประมงด้วยกันเข้าช่วยเหลือ

โอ้โหนี่ไงเขาถึงบอกว่าเวลาแบบคำเตือนจากทางราชการเนี่ยต้องฟังนะ

นี่เป็นคลิปที่ถูกแชร์บนโซเชียล
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อมาโนธดวงดี
โพสต์ข้อความว่านี่แหละชีวิตเสี่ยงตายของชาวประมง
แล้วก็แนบคลิปยาวประมาณหนึ่งนาทีกว่านะครับ

โดนลมพายุพัดถล่มจนล่มลงนะครับ
คนในเรือสามคนลอยคออยู่กลางทะเล
อ่าวปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
ในขณะที่มีเรือประมงพื้นบ้านอีกสองลำเห็นเหตุการณ์
จึงขับเรือฝ่าพายุแล้วก็ฝ่าคลื่นลม

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเก้า
พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ

แล้วก็เป็นนายกสมาคมประมงชายฝั่งปากพนัง

ในทะเลมีพายุลมแรงคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร

กำลังแหวกไหว้กลางทะเลขึ้นมาได้แล้ว
เรือประมงและอุปกรณ์หาปลาในเรือลำนั้น
จมหายไปกับกระแสน้ำทันทีนะครับ
ก็ต้องรอจนลมสงบ

แต่เครื่องมือทำมาหากินเสียหายทั้งหมดนะครับ

แต่ว่าภาคอื่นต้องระมัดระวัง
เพราะตอนนี้มีคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา

เรื่องของพายุโซนร้อนอูซังงิ
ซึ่งคาดว่าจะขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามในวันนี้
แล้วก็จะอ่อนกำลังลงตามลำดับนะครับ
โดยจะเคลื่อนผ่านทางตอนใต้ของประเทศเวียดนาม
ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน

ส่วนบ้านเรามีความกดอากาศสูงอากาศเย็นจากจีน
แผ่ปกคลุมบ้านเราร้อนชื้นอยู่ตอนนี้
อาจจะเกิดฝนตกได้เล็กน้อยในบางพื้นที่นะครับ